กันเลยที่ปราจีนบุรีค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสี่ปีไม่เด็กแล้วนะคะ
เขาคบหากับผู้หญิงคนนึงคบกันมาเกือบปี
แล้วผู้หญิงจับได้ว่าอ้าว คุณมีลูกมีเมียอยู่แล้วอะ
คุณมีครอบครัวอยู่แล้วผู้หญิงเลยบอกว่างั้นเลิก

ผู้ชายไม่ยอมเลิกตามไปง้อตามอุ้ย
ผู้ชายคนนี้เก้าโมงสิบเก้านาทีปกติเลขเก้ามันเลิกดีเนาะ ครับ

ผู้ชายคนนี้ขับรถมาจอดที่หน้าร้านเสริมสวยของฝ่ายหญิงอ่า
แล้วเดินลงมาเอาปืนมาเลยถือปืนมาเลย
แล้วทุบกระจกร้านเขาจะให้แตก
ทุบไปครั้งที่หนึ่งมันไม่แตก
ทุบไปอีกครั้งที่สองมันก็ไม่แตก
เขาก็เลยยิงปืนไปหนึ่งนัด
แล้วเอาปืนทุบซ้ำอีกสองถึงสามครั้ง
คราวนี้กระจกแตกเนี่ยดูสิคะ
ยิงเข้าไปหนึ่งนัดเสร็จปุ๊บเอาปืนทุบซ้ำ
ทุบหนึ่งทุบสองอะกระจกแตกเห็นเศษกระจกล่วงแล้ว
แล้วเขาก็พาตัวเองเข้าไปในนั้น

กล้องวงจรปิดในบ้านมันไม่ได้เห็นภาพว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่จะเห็นจังหวะที่หมาวิ่งออกมาค่ะ
นี่นะ นี่จังหวะหมางงแล้วหมาตกใจเห็นไหม
แล้วหมาวิ่งเลย มันคงได้ยินเสียงอะไรใช่ไหม
เสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัดค่ะ
เจาะยิงฝ่ายหญิงคาที่นอนนะคะ
เข้าหัวนัดหนึ่งเข้าชายโครงขวาทะลุซ้ายอีกนัดหนึ่ง

ผู้ชายคนนี้ชื่อปัญญาค่ะ
ปัญญาอายุห้าสิบสี่ปีปัญญานวมหอม
คนตายชื่อจำเรียงนะคะอายุสี่สิบเจ็ดปี
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเทศบาลกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
ก่อเหตุเสร็จพี่อุ๋ยดูนะเดินทอดน่องอะเดินชิวอะ
กลับไปที่รถตัวเองที่จอดอยู่ไม่ได้มีท่าทีแบบเร่งรีบรีบร้อน
ลุกลนไม่มีเลยนะคะเดินกลับไปที่รถชิว
แล้วขับออกไปเลย หลังเกิดเหตุตำรวจลงพื้นที่นะคะ
ก็อย่างที่บอกว่าผู้ตายเนี่ยถูกยิงค่ะที่นอนเธอเสียชีวิตค่ะ
ที่นอนเลยส่วนนายปัญญาพอสอบถามจากคนใกล้ชิด
เขาบอกว่านายปัญญาเนี่ยมาติดพันธุ์ผู้ตายได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้ว
ก็คือคบหากันมาประมาณเป็นแฟนกันเกือบปีแล้วแหละ
จนกระทั่งคุณจำเรียงเนี่ยเขาเพิ่งมารู้ว่าเอ้า ปัญญาพี่ปัญญาพี่มีลูกมีเมียอยู่แล้ว

ก็เลยขอเลิกตีตัวออกห่าง

แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีด้วยยืนยันว่ายังไงก็จะเลิก
และนี่คือการตัดสินใจของฝ่ายชายนะคะคือมาฆ่าเขาอะ
ภาพวงจรปิดเพิ่มเติมจากจุดเกิดเหตุ
เพื่อที่จะดูว่านายปัญญาคนนี้เขาหลบหนีไปทางไหน
หลังจากที่นายปัญญาก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เขาขับรถหนีไปทางถนนระเบาะไผ่กรอกสมบูรณ์
แล้วก็เลี้ยวออกที่ซอยกรอกสมบูรณ์สิบสอง
ผ่านตลาดกรอกสมบูรณ์ไปจนถึงแยกกรอกสมบูรณ์นะคะ

ฝ่าไฟแดงตรงไปเลยซึ่งเส้นนั้นเนี่ยพอตรงต่อไปปุ๊บเนี่ยนะคะ
มันออกไปได้หลายจังหวัดมากในภาคตะวันออก
ก็เดี๋ยวต้องไล่กล้องไปเรื่อยว่าปัญญาเนี่ยไล่ไปทางไหน
นี่ค่ะนี่ตรงนี้คือแยก
นี่แยกกรอกสมบูรณ์ ก็ฝ่าไฟแดงแล้วก็นี่ผ่านตลาด
แล้วพอถึงแยกปุ๊บก็ฝ่าไฟแดงแล้วก็หนีไปเลยนะคะ
คนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นนายปัญญาขับรถมาจอดที่หน้าร้านเสริมสวย
แล้วก็ได้ยินเสียงตะโกนบอกออกมาดิออกมา
ตะโกนเรียกให้ผู้ตายออกมาเขาไม่ออกมา
ปัญญาก็เดินเข้าไปหยิบปืนในรถแล้วก็ทุบกระจกอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิด
แล้วปัญญาก็เดินเข้าไปในร้านเสริมสวยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองนัด
ปัญญาก็เดินออกมาแบบชิวก่อนที่จะขับรถหนีไปค่ะ
ยิงแล้วก็เลาะแล้วก็เข้าไป ไปยิงข้างในอีกสองนัด
ทะลุหัวนี่แล้วก็เอวทะลุครับผม
ครับผมสองคนนี้เห็นว่าเราเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม ไม่เคยฮะเขา
มาบ่อย เขามาบ่อยฮะคนนี้เขามาบ่อย
บ่อยขนาดไหนครับ

เมียเขาทางผู้หญิงเนี่ยก็โทรคุยกับทางเมียเขาแล้วว่า เออให้เอาผัว
ขึ้นไปได้แล้วเพราะว่าคือจะเลิกกันอะไรอย่างนี้
ได้คุยกับพี่สาวคุณจำเรียงนะคะพี่สาวผู้ตายค่ะ
เธอก็มาทำความสะอาดร้านเสริมสวยของน้องเธอบอกว่า
ก็รู้ว่าน้องคบกับปัญญามาปีเกือบปีแล้วล่ะ

ปัญญามีครอบครัวอยู่แล้วก็เลยขอเลิก
คนก่อเหตุก็ง้อแล้วง้ออีก
น้องสาวถึงขั้นโทรตามเมียของปัญญา
บอกช่วยมาเก็บสามีพี่ไปด้วยค่ะ
คือต้องโทรตามเมียให้มาตามกลับบ้านไปอะ
ปัญญาก็ไม่เลิกนะคะง้อเท่านั้นที่ครองโลก

คุณจำเรียงเนี่ยหนีไปอยู่กับพี่สาวที่จังหวัดสะแก้ว
ปัญญาตามไปง้อถึงสะแก้วเลย

เนี่ยเดี๋ยวจะไปเอาเงินแสนมานะมาขอแต่งงานให้ถูกต้อง
ในฐานะพี่สาว

ในฐานะพี่สาวก็เตือนปัญญาบอกปัญญาทางขวามือบอกว่า
เองเอาเวลาไปดูแลครอบครัวเองเถอะ

แล้วหลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายกันไป

เธอบอกไม่คิดเลยว่าปัญญาจะกลับมาแล้วฆ่าน้องเธอแบบนี้
ไม่คิดเลยมันรับปากเราอะนะ
บอกว่าตะแน้มถ้าไม่ชอบก็ไปด้วยกันดี
ถ้าผมไปผมก็ไปของผมเอง
เราก็พูดนะพูดตัดปัญหาไปเลยนะ
อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันมีอะไรปรึกษากันดีกว่าแล้วก็ว่า
ไม่เป็นแล้วก็บอกให้เอาเกงในสวมหัวมา
ก็บอกงั้นก็เอาผ้าถุงนุ่ง

ทำแบบนี้ไม่ได้แล้วไม่ไหว

ลูกผู้ชายที่ไหนมันก็ทำผู้หญิงอ้าว
ถ้าเขาไม่ชอบส่วนมากถ้าเป็นเรานะไปหาใหม่

ก็บอกว่าคือเป็นลูกที่ไม่ได้เกิดขึ้นกับนายปัญญาอยู่แล้วเนาะ

แม่ไม่ได้เพิ่งมาคบกับปัญญาไม่นานเอง

แต่นายปัญญามานอนเฝ้าหน้าห้องเลย

ลูกชายบอกผมขอบอกตรงนี้

เคยมีครับแต่เขาไม่ทำอะไรแม่ผม
ทำทำอยู่ครั้ง

เอาคืนมาให้ได้นะถ้าผมขอไปอะ

ผมจะไม่คิดอะไรถ้าเอาชีวิตแม่ผมกลับคืนมาได้ ถ้ามันมาอโหสิกรรมก็ไม่อโหสิกรรมให้มันหรอกอยากให้มันตกตายตามกันไปเลย ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปที่บ้านของนาย
เซาห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ภรรยาคนก่อเหตุภรรยาของนายปัญญาก็เล่าบอกว่า เพิ่งรู้เหมือนกันว่านาย
ยาเนี่ยไปคบหากับคนตายช่วงกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองกลางเดือนที่แล้วอะเพิ่งรู้เลย แล้วก็เพิ่งรู้ว่า ครับ
นี่แอบคบกันมาปีนึงแล้วเหรอ ซึ่งถามว่าพอรู้แล้วเธอทำยังไงเธอบอกเธอก็ไม่ได้ห้ามนะไม่ได้ห้ามสามีเธอบอกเลยว่า

แต่ฝั่งคนตายพอรู้ว่านายปัญญามีครอบครัว

ความเป็นห่วงด้วยนะพี่อุ๋ยไม่ได้โทรไปวีนไปเหวี่ยงอะไรเลยนะบอกว่า
เนี่ย สามีพี่อะสามีเราอะสามีของเราอะ ครับ
เขาไม่ค่อยเหมือนใครนะนิสัยเป็นคนใจร้อนมาก
คือเป็นห่วงความปลอดภัยถามว่าทำไมถึงต้องโทรไปเตือน
เพราะก่อนหน้านั้นอยู่สามีมากล่าวหาเธอ
บอกไปมีผัวใหม่มาใช่ไหมเธอบอกเธอไม่ได้มี
แล้วสามีก็เอาไม้ตีหัวเธอแตกเย็บไปห้าเข็มค่ะ
เธอก็เลยรู้สึกว่าอยากจะโทรไปเตือนนี่หัวที่แตกนะคะเย็บห้าเข็ม
เธอบอกเธอก็เลยอยากจะโทรไปเตือนคุณจำเลียงซะหน่อยเพราะว่า
ปัญญาอารมณ์ร้อนมากจริงจริงจนช่วงเช้าวันเกิดเหตุเนี่ยก็
เห็นว่าปัญญาใช้ชีวิตตามปกติแล้วออกจากบ้านไปตอนแปดโมงเช้า
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลยแล้วนายปัญญาก็ไม่ได้กลับมาที่บ้านด้วย
เธอบอกว่าเธอไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้เลย
เพราะว่าเธอก็ไม่ได้หึงหวงหรือไม่ได้โกรธคนตายอะไรด้วยซ้ำ
เขาบอกว่าแฟนพี่ไปขอเขาผูกข้อไม้ข้อมือ เออ อืม
พี่ก็บอกว่าถ้ารักกันคุณก็เอาเลยผูกข้อไม้ข้อมืออยู่ด้วยกัน
เพราะว่าพี่น่ะไม่ได้จดทะเบียนกันพี่ยอม
เพราะว่าคนเราถ้าใจไม่รักกันแล้วก็คือมันก็ไม่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้
เมื่อสองวันนี้ก็ยังตีหัวพี่
แล้วก็ก่อนที่จะไปเรื่องกันนี่ก็คงจะเคลียร์กันไม่ได้
แล้วพี่จะไปทำยังไงพี่เป็นเมียหลวง
ปัญญาอยู่กับภรรยาแต่ปัญญาก็ไม่ได้ข้อคิดอะไรจากภรรยาบ้างเลย
ภรรยาบอกว่าพี่ไม่ได้จดทะเบียนนะถึงพี่จะเป็นเมียหลวง
และอีกอย่างถ้าคนมันไม่ได้รักกันแล้วเนี่ยอยู่ไปมันก็เท่านั้นมันอยู่ไม่ได้
อันนี้คือคนที่เข้าใจ แต่ปัญญาไม่เข้าใจอะไรเลยนะคะ ครับ
เบื้องต้นทางคดีค่ะตำรวจสภระเบาะไผ่

แล้วก็สั่งชุดสืบลงพื้นที่ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางแล้วนะคะ
คิดว่าน่าจะได้ตัวนายปัญญาเร็วนี้ขอดูหน้านายปัญญาอีกทีได้ไหมคะ
เขามีอาวุธปืนด้วยเขาหลบหนีอยู่นะคุณผู้ชม
ใครเจอแจ้งตำรวจได้เลยนะคะแล้วก็อยู่ให้ห่างไว้

เบื้องต้นร่างคุณจำเรียงผู้ตายเนี่ย
ถูกส่งไปผ่าชนะสูตรที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
ถ้าชนะสูตรเสร็จเมื่อไหร่ก็จะมีการส่งร่างให้ญาตินำกลับไป
ประกอบพิธีทางศาสนาแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ